แต่คุณแม่ลำยองหนองหินห่าว

ขอบอกตัวเลขมงคลละกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ใครดูข่าวนี้ขอให้หมั่นขอให้โชคดีทุกคนเลยจ้ะ
แต่ต้องบอกว่ามันจะเกินปุ๋ยหมุย
ก็เพราะว่าที่มาของตัวเลขพี่ลำยองในครั้งนี้คุณผู้ชม

มันเกิดขึ้นภายในกองถ่ายละครคุณผู้ชม
งงว่าเออมายังไง
ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยไปสืบมาแล้ว
คือเมื่อวานนี้พี่ลำยองมีคิวถ่ายละครซีนสุดท้ายในป่าด้วย
โอ้โหไปในป่าแม่เอ้ย

เจ้าตัวค่ะก็เลยพกนี่เลย
เคยได้ยินได้ไหมพกเมียมาด้วยเหรอ

อแต่นี่ลำยองหนองหินห่าว

ของจริงคุณแม่ลำยองพกทูบไปด้วยทุกที่เออ
ไปกองถ่ายละครก็พกไปด้วย
แล้วพอมีจังหวะก็ยกมือขึ้นไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง

ขอเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยจุดทูปทันที

หก ห้า แปด

ทำไมมันชัดจังอารมณ์มันไม่ค่อยมีเนอะ
เออหรือยังไงนะจุดในกรุงเทพเนี่ยแหมเลือนทีเดียวนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมจุดกลางป่ากลางเขาไปถ่ายละครมา
ขอเจ้าที่เจ้าทางเลยยกมือขึ้นไหว้
สาธุเดอร์สาธุเดอร์วันนี้ลูกมาถ่ายละคร

นี่จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเขาให้เลขมงคลมานะ
เวลาไปจุดที่ไหนก็จะมีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งสถิตอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
เออนะแต่คุณพลอยไม่ต้องมาจุดตะกลางห้องนี้นะคะ

เพราะว่างวดที่แล้วค่ะไปบ้านพี่ลำยอง
มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจ

งวดที่ผ่านมาคุณสองคนอ่าน

เรือนขวัญเนี่ยจะร้องไห้เองคุณผู้ชมค่ะ
ไปถึงบ้านเขาไม่ได้ซื้อ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราลึกล้ำกว่านั้นค่ะ

ลึกล้ำซื้อสองสี่ดีกว่า

มันก็อยู่ตรงหน้าซ้ำนั่นล่ะนะ

เขาบอกเขาย้ำแล้วว่าบ้านเลขที่เขาเนี่ย

นี่แหละ

ตรงนี้แค่นี้เลย แค่นั้นเลยคุณผู้ชม